คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะมีผู้ชายคนนึงวัยสามสิบปี
เขาเข้าไปหาของป่าแล้วเขาก็หายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบหก
พฤศจิกายนนะคะสุดท้ายเจอแล้วครับ
แต่เป็นเรื่องเศร้าค่ะเจอเขาในสภาพที่เสียชีวิตแล้วนะคะ
และสภาพศพมีร่องรอยถูกยิงด้วยกระสุนเนี่ยเข้าไปที่ราวนมขวาหนึ่งนัดค่ะ
คุณแม่เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจเพราะว่าออกตามหาลูกชายตั้งแต่วันที่หายตัวไปอะค่ะ
คุณแม่คนในครอบครัวชาวบ้านเจ้าหน้าที่ช่วยกันออกตามหา
แต่สุดท้ายพอเจอแล้วมันกลายเป็นเรื่องเศร้านะคะ
คนที่ศูนย์หายและเสียชีวิตชื่อว่านายคำตันธนันหาอายุสามสิบปีค่ะ
เป็นชาวตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
อย่างที่บอกนะคะว่าเขาไปหาของป่าแล้วก็หายตัวไปเลยตั้งแต่ยี่สิบหกพฤศจิกายน
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่อุทยานในจังหวัดมุกดาหารและพื้นที่ใกล้เคียงก็ช่วยกันออกค้นหา
จนล่าสุดเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูศรีฐานเจอนายคำตันเสียชีวิต
คนที่เจอคนแรกเป็นชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าค่ะ
ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
รวมแล้วในคำตันหายไปสิบสองวันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้คุณแม่ของนายคำตันและครอบครัวมาดู
เพื่อยืนยันว่าร่างที่เจอใช่นายคำตันจริงหรือเปล่า
คุณแม่ก็คือนางหนูพัฒน์นะคะ
คุณแม่แอบคิดค่ะว่าเอ๊ะไม่น่าจะใช่
มีความหวังว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่ลูกแม่

แต่สุดท้ายพอมาเห็นศพแม่ร้องไห้เลยค่ะ
แม่จำได้ว่านี่คือลูกชายแม่จริง

สภาพศพของนายคำตันก็คือใส่เสื้อสีเขียวลายพราง
ตัวเดียวกันกับวันที่ใส่แล้วก็หายตัวไปจากบ้านนะคะ
กางเกงยีนขาสั้นสีดำนอนหงายขึ้นอืด
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันนะคะ
ตัวของนายคำตันมีแผลถูกยิงเข้าที่ราวนมขวาทะลุหลังหนึ่งรู
ข้างศพนายคำตันมีกระเป๋าเป้เป็นกระเป๋าผ้าค่ะ
มีหม้อแบตเตอรี่สำหรับใช้หาของป่า
ในกระเป๋าเป้เนี่ยมีกระสุนปืนลูกซองมียาบ้าสองเม็ด แล้วก็มีปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
แต่ปืนลูกซองไทยประดิษฐ์เนี่ยค่ะไปไปมามาอ้าว มันหายปกติจะอยู่ในกระเป๋า
แต่พอพบศพอย่างอื่นได้เจอหมดเลยปืนหายค่ะ
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบนะคะว่าเอ๊ะนายคำตันโดนใครยิง
คนร้ายเอาอะไรของนายคำตันไปบ้างนอกจากปืนลูกซอง
สำหรับศพของนายคำตันถูกเจอที่ร่องหินตรงห้วยผาสิงเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูสีฐานนะคะ
คือนายคำตันเนี่ยค่ะปกติจะชอบไปหาของป่ามากินมาขายแล้วก็เข้าป่าคนเดียวตลอดเลยนะคะ
คำตันจะพกปืนไทยประดิษฐ์ไปด้วยจะมีกระสุนไปด้วยมีอุปกรณ์ส่องสว่างติดตัวไป
แต่ว่าปกติแล้วเข้าป่าทีไรไม่เคยหายไปไหนเพราะว่าเข้าป่าบ่อยเหมือนกันเข้าป่าแล้วกลับบ้านตลอดค่ะ
เส้นทางที่นายคำตันเข้าไปหาของป่าเนี่ยปกติก็จะอยู่ในระแวกบ้านรัศมีไม่เกินห้ากิโล
แต่จุดที่เจ้าหน้าที่เจอร่างของนายคำตันปรากฏว่ามันห่างจากจุดที่ปกติเคยไปอะค่ะค่อนข้างไกลเหมือนกันนะคะ
ห่างจากจุดสกัดดงหางกวางกิโลครึ่งห่างจากบ้านโนนสมบูรณ์หกกิโลเลยค่ะ
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตเองเลยนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่า
ในคำตันเนี่ยน่าจะเตรียมของสำหรับการหากบหาเขียดหาของป่า สะพายกระเป๋าเป้ออกจากบ้านแล้วเดินเข้าไปในป่า ครับ
ตอนที่นายคำตันกำลังหาของป่า จู่ๆมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วกระสุนก็เข้าที่ราวนมขวานายคำตันก็ล้มลงไปตรงร่องหินและเสียชีวิต
ว่าเหตุการณ์มันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เจ้าหน้าที่บอก
แต่เพื่อความชัดเจนเราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านโนนสมบูรณ์
ไปคุยกับคนในหมู่บ้านที่เขาช่วยค้นหานายคำตันตลอดสิบสองวันนะคะ
นายวัชระอ่อนทุมอายุห้าสิบเก้า เขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ
เขามองว่ามันคือเหตุฆาตกรรมเพราะวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนตอนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดมาจากป่าท้ายหมู่บ้าน
พอไปถามคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนกันทั้งนั้นเลยค่ะได้ยินกันหลายคนมาก
ป่าท้ายหมู่บ้านแม้จะเป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูศรีฐาน
แต่ชาวบ้านก็ไปหาของป่ากันเยอะ
ก็ไม่มีทางที่พื้นที่ตรงนี้จะมีการวางกับดักกันนะคะ
แล้วนายคำตันไปติดกับจนถูกยิงเข้าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ชาวบ้านเขาเลยมองว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่า เสียงปืนที่บ้านได้ยินเบิด มือมือวันที่ยี่สิบแปดนะฆาตกรรมแน่นอนครับเพราะว่า เสียงงูอย่างกัดโมแมนหรอกครับ
คุณแม่ของนายคำตันก็เชื่อเหมือนกันว่าเป็นฆาตกรรมเพราะว่านายคำตันเนี่ยคุ้นเส้นทางมาก
ไม่มีทางจะไปถูกกับดักสัตว์หรือว่าบังเอิญโดนยิงคุณแม่เนี่ยยกมือไหว้ทั้งน้ำตาเลย
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้ดวงวิญญาณลูกมาช่วยหน่อยช่วยบอกแม่ช่วยบอกเจ้าหน้าที่ก็ได้
ว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนก่อเหตุครับคุณแม่บอกว่าวันที่นายคำตันออกไปหาของป่าค่ะ
มันก็เหมือนกับมีลางบอกเหตุอยู่นิดนึงคือวันนั้นเนี่ยนายคำตันลูกชายกินข้าวก่อนออกจากบ้าน
แม่บอกกินเยอะมาก กินเยอะกว่าทุกครั้ง ออกจากบ้านไป
ยังหันมาบอกว่าห่อข้าวให้ด้วยผมจะเอาไปกินบนเขา
สัญญาว่าจะกลับลงมาเลือกตั้งนะแม่
เขาเจ้าไปผู้หมานก็ก็ตามธรรมดาในพานเนาะ
เบิ่งบ่ไปเบิ่งลูกนะอยู่ในอยู่ในหวยในหวยเขาเอิ้นผาอีสิงผู้ใดเฮ็ดลูกเฮ็ดกับลูกก็ขอให้ ลูกนั้นบอกออกไป
ขอให้บอกทุกหน่วยทุกบาท ขอให้บอกเพื่อนให้จับได้ไวๆ นะคะ ขอให้เขาตามคนร้ายได้ไวๆค่ะ คุณผู้ชมคะเพื่อนนายคำตัน

นายปรีชาอายุสามสิบเก้าปี
บอกว่าพอรู้ข่าวว่านายคำตันหายตัวไป
ก็ช่วยกันออกตามหานายปรีชาบอกผมนี่ก็ช่วยนะ
เดินตามหาตามเส้นทางที่นายคำตันชอบไป
พอเดินไปเรื่อยมันได้กลิ่นค่ะได้กลิ่นเหม็นเน่า
ก็เลยเดินตามกลิ่นไปตอนแรกแอบคิดในใจว่าคงจะเป็นกลิ่นซากสัตว์แล้วนะ
ไม่ใช่กลิ่นแบบตัวนายคำตันหรอกแต่ก็พยายามเดินตามกลิ่นนะคะ
พอไปถึงจุดที่กลิ่นมันแรงมากอะค่ะสิ่งที่เห็นคือเห็นกระเป๋าก่อน
เห็นกระเป๋าเป้หนึ่งใบเห็นถุงตะข่ายมีเขียดอยู่ในถุง
ก็เลยรู้ว่าโอ้โหนี่ของนายคำตันแน่ก็เลยยิ่งเดินหาแถวนั้นนะคะ
พอไปถึงจุดที่เป็นซอกหินเห็นร่างนายคำตันนอนขึ้นอืดอยู่ตรงนั้น
ก็รีบวิ่งไปบอกเจ้าหน้าที่ให้มาดูนายปรีชาบอกว่าตกใจมาก
ไม่ทันดูว่านายคำตันถูกยิงหรืออย่างไรเพราะสภาพศพอืดแล้วเน่าแล้ว
ที่ผ่านมาเคยเตือนในคำตันนะคะว่าเลิกล่าสัตว์เถอะ
เพราะว่าถ้าถูกจับได้เนี่ยเดี๋ยวแม่จะเดือดร้อนนะ
แต่นายคำตันก็ไม่ฟังก็เข้าไปล่าสัตว์อยู่เรื่อยๆค่ะ มันกับบ่แน่คือกันครับผมก็สันนิษฐานได้ คือว่า พวกสัตว์ป่า พวกงูพวกนั้นนะ เพื่อเวลาแกนอน แกนอนแล้วแก สิรับเพิ่นคือจังใด สันนิษฐานสันนิษฐานหลายอย่างอันนี้ผมก็บ่เห็น
ซึ่งร่างของนายคำตันถูกส่งไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ตำรวจสพบ้านค้อจังหวัดมุกดาหารสันนิษฐานเอาไว้สองเรื่อง
คือในคำตันผู้ตายอาจจะเข้าไปหาของป่าแล้วถูกคนที่หาของป่าเหมือนกันยิงใส่

หรือนายคำตันถูกกับดักสัตว์แล้วก็โดนยิงจนเสียชีวิต

แต่ทั้งสองเหตุนี้ก็ต้องหาคนที่รับผิดชอบนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ค่ะว่าใครไปวางกับดักอะไรตรงนั้นเอาไว้
มีคนไปวางใช่ไหมแต่ถ้ายิงผิดตัวเนี่ยนึกว่าสัตว์ป่าแล้วไปยิงคนก็จะเหมือนกับหลายเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น